คุณผู้ชมครับเวลาขับรถขับราเนี่ย
นอกจากต้องระวังคนเดินถนนแล้ว
ก็ต้องระวังรถคันอื่นด้วยเพื่อความปลอดภัย
แต่เหตุการณ์ต่อไปเนี่ยครับ
มันสุดวิสัยจริงที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุนะครับ
มันจะระวังยังไงล่ะครับแบบนี้
นี่เป็นภาพขณะที่รถเก๋งเนี่ยขับ
มาตามทางอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมดูนะครับดูลูกศรเอาไว้นะฮะ

ผมถึงถามว่าไอ้แบบนี้
แล้วเราจะระวังกันยังไงนะฮะ
คือไม่แน่ใจหรือเปล่าด้วยมาแล้ว
จะหลบยังไง เออ ไม่ทันอะ
นี่แหละครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ขับจู๊ดไปเนี่ย
รถพ่วงเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ไง โอ้โ
แล้วล้อเบลอเลยนะครับฮะ
คือดูได้ว่าเหมือนกับ
พอรู้ตัวแล้วเร่งเครื่องหนีไปหรือเปล่า

เหตุเกิดบนถนนอุดรธานีหนองหานฝั่ง
ขาเข้าตัวเมืองอุดรธานีเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ
นายอนุวัฒน์กระแสสังอายุห้าสิบหกปี
และนางสาวเอเธอนามสมมุตินะครับ
อายุยี่สิบหกปีผู้เสียหายครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
โดยนางสาวเอให้การบอกว่าเธอขับรถยนต์
ตามหลังรถบรรทุกพ่วงคันเมื่อกี้นะครับเป็นรถเปล่านะขี่เร็วเชียวนะครับ
อยู่เลนขวาด้วยโดยรถบรรทุกพ่วงเนี่ยแล้วก็รถยนต์ของเธอเนี่ย
ขับแซงรถยนต์เชฟโลเล็ตของนายอนุวัฒน์ไปแล้วล้อล้อรถบรรทุกพ่วงก็กระเด็นใส่หน้ารถของเธอ
แล้วก็ยังกระเด็นไปถูกรถของคุณอนุวัฒน์เขาอีกที่ขับตามมาสองคันเสียหายครับ
อะคุณอนุวัฒน์บอกว่า ได้ยินเสียงดังตู้มตอนแรกนึกว่ายางระเบิดที่ไหนได้ล่ะนะฮะ
ยางหลังซ้ายของรถบรรทุกมันหลุดกระเด็นออกมาครับแต่รถบรรทุกพ่วงไม่ยอมหยุดและหนำซ้ำ
ท่าทางแล้วน่าจะเร่งเครื่องหนีนะฮะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานีไปด้วย
ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีบอกลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ติดตามคนขับหรือว่าเจ้าของเนี่ย

มาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันนะครับ

ถ้ามันเด้งมาแล้วเข้ากระจกนะ อืม อ๋อ